ท่านผู้ชมครับดูเหตุนี้ก่อนนะฮะ
ไปเจอศพกันเมื่อวานนี้ตอนค่ำนะครับ

ในสภาพสวมแค่เสื้อยกทรงนะฮะ

และอวัยวะเพศของเธอถูกเฉือนออกไป
หน้าประตูบ้านมีก้อนหินเนี่ยวางขวางประตูเอาไว้ด้วยนะครับ
นี่ฮะเห็นไหมฮะที่วงไว้ตรงนี้นะครับ
กู้ภัยสุรินจุดบัวเชษได้รับแจ้งเหตุก็มาตรวจสอบนะครับ
นาฬิกายี่สิบห้านาทีเมื่อวานนี้ชาวบ้านแจ้งเหตุไป
ว่าเจอผู้หญิงเสียชีวิตอยู่ในบ้านพัก ในพื้นที่หมู่สามบ้านโอทะลัน
ตำบลจรัสอำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์อย่างที่เห็นเมื่อสักครู่
หน้าห้องพักมีก้อนหินขนาดใหญ่ วางขวางประตูเอาไว้
พอเปิดประตูเข้าไปดูข้างในเนี่ย พบศพนางเพื่อนบุญใหญ่อายุห้าสิบปีนะครับ
มีผ้าห่มสีฟ้าพันร่างเอาไว้ พอเปิดผ้าห่มออกมาดูลักษณะศพของนางเพื่อน
เปลือยท่อนล่าง ส่วนร่างกายท่อนบนสวมเสื้อยกทรงนะฮะ
แต่เสื้อยกทรงเนี่ยถูกถลกขึ้นมาด้านบนหน้าอก
ที่อวัยวเพศของผู้ตายมีรอยถูก เฉือนนะฮะเหมือนกับเชื่อดออกไปครับ
คาดว่าเสียชีวิตมาแล้วหลายวันด้วยนะฮะ เพราะที่ชาวบ้านแจ้งเจ้าหน้าที่เนี่ยคือได้กลิ่นเหม็นเน่าออกมาจากในบ้านนะครับ
ค่ะ ก็เลยให้กู้ภัยมาตรวจสอบ จากนั้นสภ ในพื้นที่นะฮะโรงพักในพื้นที่
แล้วก็ตำรวจที่จังหวัดสุรินทร์ก็มานี่ฮะตรวจสอบที่เกิดเหตุเก็บรวบรวมพยานหลักฐานต่าง
แล้วก็มาสอบสวนสอบปากคำพยานแวดล้อม เพื่อหามูลเหตุของการสังหารโหดในครั้งนี้
คุณเนติชาวผู้สื่อข่าวของเราวันนี้ลงพื้นที่ไปนะครับ
ก็ไปที่จุดเกิดเหตุก่อนนะฮะบ้านของผู้ตายเป็นบ้านชั้นเดียวนะครับ
ลักษณะแบบนี้นะฮะมีกำแพงที่เป็นไม้กับสังกษี
ไม่ได้มีรั้วรอบขอบชิดนะครับ มันมีช่องทางของกำแพงบ้าน
มันเข้าบ้านได้หลายจุดนะฮะ สามารถเข้าไปได้หลายจุด
เจ้าหน้าที่ก็มากั้นเชือกเอาไว้ก่อนนะฮะจุดที่เจอศพเป็นจุดห้องเก็บของในบ้าน
ส่วนจุดที่เป็นโถงด้านหน้าบ้านที่เป็นเตียงนอนของผู้ตาย
ไม่มีคราบเลือดอะไรนะฮะนี่ฮะเป็นจุดแบบนี้นะครับ
ห้องนอนห้องเก็บของ จุดที่วางก้อนหินขวางประตูหน้าบ้านเอาไว้
พี่สาวของผู้ตาย ชื่อนางแมนอายุห้าสิบสี่ปี
แล้วก็น้องสาวของผู้ตาย ชื่อนางนีอายุสี่สิบปี
เล่าให้คุณเนติชาวฟังว่าอย่างนี้ฮะ บอกว่าผู้ตายก็คือเพื่อนเนี่ยนะ
นางเพื่อนเนี่ย หายออกจากบ้านไปสองสามวันแล้ว
เจอกันล่าสุดครั้งสุดท้ายคือเมื่อเจ็ดมีนาคม
ช่วงบ่ายสองนะฮะ ตอนนั้น เห็นผู้ตายเนี่ยเขาเดินอยู่ในบ้าน
ตามปกตินะครับ จากนั้นวันที่เก้ามีนาคม
ประมาณหนึ่งทุ่มลูกชายของผู้ตายเอาข้าวมาให้
ทีนี้เริ่มพบความผิดปกติ เพราะที่บ้านเนี่ย
ปิดไฟหมด ประตูบ้านข้างนอกก็เปิดทิ้งเอาไว้
ก็เลยตัดสินใจมาดูที่บ้าน
ทีแรกก็พยายามตามหาหายังไงหาไม่เจอนะ
เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยยังไม่ได้เข้าไปดูที่ห้องเก็บของ
เพราะว่าไม่ค่อยได้ใช้ห้องนี้เท่าไหร่
ตอนนั้นก็พอเดินเข้าไปเนี่ยนะฮะ
กะจะไปดูเนี่ยมันมีกลิ่นเหม็นเน่าเข้ามาเลยนะฮะ

ไม่คิดว่าเป็นกลิ่นศพอะไรพวกนี้นะครับ
สุดท้ายก็เลยออกไปธุระนอกบ้าน
แล้วให้ลูกชายผู้ตายเนี่ยเดี๋ยวลองไปดูแม่ใหม่อีก

ลูกชายของผู้ตายมาดูอีกรอบหนึ่งก็เจอศพนะครับ
ตอนนี้ทุกคนก็พุ่งเป้าสงสัยไปในคน

วันที่เก้าที่พอพี่ไปหาแล้วพี่หาไม่เจอใช่ไหม

คือในห้องในบ้านแกน่ะจะมีห้องนอนอีกห้องหนึ่งที่เป็นที่แกไม่นอน
แล้วมันจะมีก้อนหินทับประตูไว้
ทับประตูไว้แล้วก็ พี่ก็ไม่ได้
พี่ก็ไม่ได้เอกใจอะไรก็ไม่ได้เปิดดู
แต่มันเหมือนมีกลิ่นโชยมาแหละแต่ว่ามันไม่แรง
แต่ว่าพี่ก็นึกว่ากลิ่นเศษอาหารที่แกกินอยู่ในนั้นอะไรอย่างนี้นะคะ
แล้วก็พากันส่องไฟฉายดูแถว รอบบ้าน ก็ไม่เจออะไร

ก็คือนางปารินีนะฮะบอกว่าเห็นผู้ตายเดินไปซื้อขนมครกที่ร้านใกล้กับบ้าน
ตอนนั้นมาซื้อขนมครกยี่สิบบาทยังจ่ายเงินไปแค่สิบบาทแล้วก็ค้างเจ้าของร้านเขาอยู่อีกสิบบาทนะครับ
ก็เลยคาดว่านางเพื่อนน่าจะหายตัวไปช่วงเย็นแปดมีนาคม
เพราะบ่ายเจ็ดมีนาคมญาติญาติเขายังเจออยู่นะฮะ
แล้วก็ อีกวันหนึ่งก็ยังเห็นไปซื้อขนมครก แล้วมาเจอศพวันที่เก้ามีนาคมเมื่อวานนี้ตอนค่ำ
ซึ่งนางเพื่อนเขาเป็นคนชอบดื่มเหล้าเขาเมาบ่อย
เหตุการณ์นี้ถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งแรกที่มีคนในชุมชนในหมู่บ้านถูกฆาตกรรม
ตอนนี้ชาวบ้านขวัญภาวะกันหมดแล้ว
ใช่ไหม ปออาปาแม่ ปาลินี ปอปลา กลัวมีแต่คนพูดกันทำนองเดียวกันสาธุขอให้เป็นความจริงจับได้เด้อเพื่อนเด้อ ให้จับได้จริงๆนะใครทำมึงก็ให้ได้เป็นที่มึงเป็นอย่างนี้ให้จับได้จริงๆจะได้ดูหน้าคนอย่างนี้เขาว่าอย่างนั้นเออก็กลัวกันเนาะ ส่วนผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่นะฮะผู้ใหญ่บ้านหมู่สามนะครับบ้านโอทลัน
ผู้ใหญ่ยุทธพงศ์หุยงามนะครับบอกว่าปกตินางเพื่อนเขาอยู่บ้านคนเดียวนะฮะ
เปิด ไปสภาพศพคือเป็นมี ผ้านวมคลุมไว้เลย ใช่ไหมคะมีลูก อยู่สาม คนแต่ ลูกเนี่ย อยู่ บ้านตา กับยาย ซึ่งอยู่ไม่ไกลกัน เลยไปบอกผมว่า ผมก็ ห้ามแต่
ก่อนหน้านี้นางเพื่อนเลิกกับสามีไปเมื่อปีห้าเจ็ดนะครับ
แล้วก็ กลับมาอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์ ทีนี้พอมาอยู่ที่สุรินทร์ก็มีอาการลักษณะ
ดื่มเหล้าหนักนะเมาบ่อย แล้วชอบไปตั้งวงดื่มเหล้านั่งดื่มเหล้ากับวงต่างๆทั้งหมู่บ้านอะ
วันไหนมีวงไหนเขาก็ไปดื่มด้วย
เปลี่ยนมากคือแกกินเหล้าอย่างเดียวเลยแกไม่สนใจอะไร
แต่ละถ้าไม่กินเหล้าแกก็รับจ้างได้นะ แต่มาจะรับจ้างตอนเย็นก็ไปกินต่อ
คือมันติดแล้วนะครับ น่าจะเป็นฆาตกรรมร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยใช่ไหมครับทำไมถึงเรามั่นใจ
เพราะว่าปกติถ้าการกินเหล้าโดยการตายมันก็อีกเรื่องหนึ่งนะ มันไม่คงจะมาบีบคอตัวเองมันไม่ได้นะ
ส่วนทางคดีนะครับตำรวจ ได้เชิญ ตัวผู้ต้อง สงสัยที่ เป็นชาวบ้านในหมู่บ้านสองคนไปสอบสวนนะครับ แก กินเหล้าอย่างเดียวเลยแกไม่สนใจอะไร
คนแรกเป็นชาวบ้านในพื้นที่คนนี้ชอบดื่มเหล้าเป็นประจำเหมือนกันนะฮะ
แล้วเคยไปลวนลามผู้ตายเขาด้วยเคยก่อเรื่องเอาไว้ ผู้ตายเองไม่ค่อยชอบคนนี้เท่าไหร่นักนี่ ฮะเป็นผู้ชายนะครับ ค่ะ
ส่วนอีกคนเป็นผู้ชายเหมือนกันนะฮะเป็นชาวบ้านในหมู่บ้านเดียวกัน ซึ่งคนนี้จะดูมีพิรุษหน่อย
ก็คือวันที่ตำรวจลงพื้นที่ ชาวบ้านคนนี้ มายืนให้ข้อมูลในที่เกิดเหตุ
ลักษณะแบบ รู้เยอะเป็นพิเศษ อ๋อดูมีข้อมูลเยอะ มาดูนู่นดูนี่ชี้นู่นชี้นั่นแบบนั้นแบบนี้
นี่นะฮะ ผลการชนะสูตรเบื้องต้นนะครับ
พบว่าจากการชนะสูตรนางเพื่อนน่าจะเสียชีวิตมาแล้วอย่างน้อย สองถึงสาม วัน
เพราะผิวหนังเนี่ยเริ่มลอกมีร่องรอยการถูกเฉือนที่อวัยวเพศ
มีร่องรอยการบีบคอด้วย ตำรวจเชื่อว่านี่คือการฆาตกรรมนะครับ
ซึ่งทางคดีตอนนี้สพบัวเชษเจ้าของพื้นที่
กำลังสอบสวนสืบสวนขยายผล รวบรวมพยานหลักฐานต่าง
เพื่อจับตัวคนร้ายนะฮะ
เพราะว่านอกจาก ร่องรอยต่างที่ศพของผู้ตายแล้วเนี่ย
ห้องเก็บของนี่มีก้อนหินเนี่ยเอามาขวางประตูห้องเก็บของเอาไว้ด้วย

นี้เลยค่ะซึ่งจริงหินก้อนนี้แหละคือตัวนำทางให้มีคนมาพบศพของคนตายนะคะ
ทีนี้ถ้าเอาอัปเดตล่าสุดนะคะ
ครอบครัวเนี่ยนำร่างของนางเพื่อนมาถึงที่บ้านแม่เธอแล้วนะคะ
ห่างจากบ้านหลังเกิดเหตุแค่ร้อยเมตรเองค่ะ
ครอบครัวญาติญาติก็มารอรับศพด้วยความโศกเศร้านะคะ
ก็นำศพลงจากรถกู้ภัยจุดทูปไหว้บอกกล่าววิญญาณให้ลงจากรถ

แล้วก็เคลื่อนศพลงจากรถกู้ภัยนะคะ
คือทีมข่าวเราก็ไปรอแหละพี่อุ๋ย
แล้วทีนี้จังหวะกดบันทึกภาพรอบแรก
เนติชาวก็บอกทำไมอยู่กล้องเออเรอร์เมื่อกี้ก็ยังถ่ายอยู่เลย
เลยแบบเอ๊ะอะไหนลองจุดทูปขอเข้ามาผู้ตายหน่อยละกัน

อาจจะด้วยอากาศร้อนกล้องมันร้อนหรืออะไรก็แล้วแต่

ทีนี้อย่างที่บอกว่าเธอเสียชีวิตมาหลายวันแล้วอะค่ะ
เพราะฉะนั้นร่างเนี่ยไม่สามารถที่จะรดน้ำศพได้นะคะ
ก็เลยต้องเอาไว้ในห่อพลาสติกแบบนี้ค่ะ
คือเอาออกมาจากโรงก็จริงแต่ว่าเปิดถุงไม่ได้เลย
แล้วก็ใช้ใบส้มปล่อยค่ะ
ในการพรมน้ำศพแทนการรดน้ำศพนะคะ
คือชาวบ้านเนี่ยเขาเชื่อกันว่าใบส้มปล่อยเป็นพืชศักดิ์สิทธิ์ที่จะช่วยขจัดปลดปล่อยความโชคร้าย
เพราะกรรมความอัปมงคลต่างค่ะ
คุณไอติชาวได้คุยกับลูกชายของนางเพื่อนนะคะ
เขาบอกว่าเขานี่แหละเป็นคนแรกที่พบศพแม่

โมบอกว่าตั้งใจจะไปหาแม่ที่บ้าน
เดินเข้าไปเนี่ยได้กลิ่นมาก่อนเลย
กลิ่นแบบเหม็นมากอะเน่าเลยแหละ
ก็เดินตามหาว่าเอ๊ะต้นตอกลิ่นมันมาจากไหน

แต่เขาตะหิดตะหิดใจตรงห้องเก็บของนี่แหละ

วางขวางอยู่เขาบอกมันประหลาดอะ
อยู่หินก้อนใหญ่เนี่ยจะมาวางขวางประตูได้ยังไง
ลองเปิดดูโอ้โหเท่านั้นแหละค่ะ

คุณเนติชาวเลยถามว่าโดมสงสัยใครไหม
เขาบอกว่าเขาก็สงสัยผู้ชายสองคนที่ตำรวจ

แกหายไปประมาณสองวันสามวันครับ
หายไปแล้วผมกำลังติดงานอยู่ด้วย

ประตูห้องนั้นมันมีหินปิดอยู่ครับ

ครับมีผ้าคุมแขนยื่นมาเนี่ยครับ
จึงได้รู้ว่ากลิ่นอะไรครับ
ตอนนี้เราสงสัยใครเป็นพิเศษไหม

มีมีใครบ้างตอนนั้นที่สงสัย
ก็ตำรวจเอาไปสอบปากคำแล้วครับ

ก็รอการสอบสวนขยายผลอยู่นะครับ
เพราะเป็นคนสนิทของแม่ทั้งสองคนนะคะ